ที่ข่าวที่กำลังเป็นกระแสฮือฮา
เพราะว่าเจ้ามุยธิรสินแดงดาเขามีกระแสข่าวว่า
จะกลับมาค้าแข้งในประเทศไทย
ครับก็ต้องดูว่าจะเป็นสโมสรไหน
แต่ที่แน่ว่าสโมสรไหนสนใจต้อง เงินหนาแน่นอน

นั่นก็คือเมืองทองยูไนเต็ดด้วย ครับ
หลังจากที่ธีรสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทยตกเป็นข่าวว่า

โดยมีทีมหนึ่งในไทยลีกนะครับ
ที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอไปด้วยนะครับ
ก็ เขายังไม่เปิดเผยว่าเป็นทีมอะไร
เพราะว่าตอนนี้เองเจ้ามุ้ยเองก็อยู่กับต้นสังกัด
อีกทั้งการย้ายทีมครั้งนี้ของศูนย์หน้าวัย สามสิบสอง ปีเนี่ย
ถ้าจะกลับมาครั้งนี้เนี่ยคงไม่ได้กลับมาที่
ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปที่เจลีกนะครับ
น่าจะเป็นทีมที่มีเงินทุนมากพอ
ที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาแล้วก็เงินเดือนของเขานะครับ
ทีนี้มาดูกันสักหน่อยว่าเต็งหนึ่งที่มีการคาดการณ์
เพราะว่าฤดูการนี้เสริมทัพได้อย่างน่ากลัวเลยค่ะ
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเป็นสโมสรที่ติดต่อไปหาเจ้ามุ้ยจริง
ซึ่งถ้าเกิดว่าได้เจ้ามุยธุรสินแดงดามาร่วมงาน
ว่าจะย้ายมาจากยาโฮดารุนตาซิมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียในเล็กที่สอง
มาดูเต็งสองกันบ้างนะครับที่มีโอกาสคว้าตัวนะครับ
ก็คือการท่าเรือ เอฟ ซี เนื่องจากเป็นอีกทีมที่มีงบประมาณการเงินที่ค่อนข้างสูงนะครับ
และมักจะสร้างเซอร์ไพรส์ในระดับนักเตะอย่างสม่ำเสมอ
หากเจ้ามุ้ยย้ายจริงครับก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก
อีกทั้งสิงห์เจ้าท่าก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอดีตต้นสังกัดอย่างเมืองทอง
แม้ว่าจะไม่มีส่วนในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ
แต่ด้วยความสัมพันธ์อันดีของผู้บริหารทั้งสองทีมเนี่ย
ต้องมีการพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้
อย่างไรก็ตามครับด้วยขุมกำลังในแดนหน้าตอนนี้
ที่มีเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมที่มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
ขุมกำลังณตอนนี้ลงตัวแล้ว
แต่ก็แน่นอนว่าถ้าหากว่าดีลเกิดขึ้นจริงการมาของธีรศิลป์ก็น่าจะช่วยยกระดับของทีมได้มากเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดมาเปรียบเทียบในความเป็นไปได้แล้ว
โดยธีรสินไม่มีเอเย่นเป็นของตัวเอง
ดังนั้นการตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าตัว
ซึ่งคาดว่าจะมีการตัดสินใจอีกครั้งในเร็วนี้นะครับ
ล้านล้านบาทนะครับ สิบสี่จุดหกล้านบาทตีก็เดือนหนึ่งประมาณล้านหนึ่งอะ
ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับทีมไหนสนใจก็ต้อง พร้อม พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางธีรศิลป์ขั้นต่ำก็ต้องหนึ่งล้านบาทแหละ นะครับสำหรับตัวค่าตัวของธีรศิลป์นะครับ ค่ะ เงินถึงเงินถังอะ ค่ะ